คุณผู้ชมครับมาดูคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะครับ
นั่นก็คือคดีแม่มณีก็แน่นอนแล้วฮะจับแม่มณีและสามีไปแล้ว
ก็เริ่มทยอยยึดทรัพย์กันนะครับแล้วก็มีการจับเครือข่ายจับแอดมิน
ส่วนเมื่อเช้านี้ไปจับอีกหนึ่งคนสำคัญนั่นก็คือแม่ของแม่มณี

ผู้การจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเอาหมายจับไปอ่านให้แม่ของแม่มณีฟังเลยนะครับ
ขณะที่ฟังน้ำตาคลอเบ้าและหลังจากนั้นตำรวจหญิงกำลังจะนำตัวแม่ของแม่มณีไปขึ้นรถ
ช็อกหมดสติเป็นลมล้มพับคุณผู้ชมไปดูช่วงของการจับกลุ่มหน่อยครับ
เชิญครับเชิญดีกว่าครับเชิญเชิญขึ้นรถเลยฮะตำรวจหญิงพาไปครับ
นี่คือหลังจากที่ฟังหมายจับเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะพาไปขึ้นรถเป็นลมล้มพับทันทีนะครับ
อันนี้เป็นลมจริงเพราะว่าหมอก็ระบุมาว่าความดันขึ้นนะครับ
เป็นวินาทีที่นางสาวทวรรณรัฐทิประเวทแม่ของแม่มณีผู้ต้องหาในคดีโกงแชร์ออมเงิน
เป็นลมล้มพับหลังจากที่ทางผู้การจังหวัดก็คือพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีแสดงหมายจับในฐานความผิดร่วมกันช่อกงประชาชน
และร่วมกันให้กู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
ก็ทางตำรวจของอุดรเขาบุกไปจับกลุ่มแม่ของแม่มณีได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองอุดรธานีพร้อมกับทนายนะครับ
ก็ทนายถ้าเห็นคือคนเสื้อชมพูผู้หญิงคนนี้นะครับ
โดยทางด้านของผู้การจังหวัดอ่านหมายจับเรียบร้อยแม่มณีฟังเรียบร้อย
น้ำตาคลอเบ้าหน้าตาเคร่งเครียด
ใช่ตอนที่อ่านหมายจับเนี่ยนะคะแม่ของแม่มณีที่บอกว่าน้ำตาคลอ
คือก็บอกเบื้องต้นนะบอกว่าลูกสาวขอให้ช่วยเปิดบัญชี

ใช่นะครับยอมรับสงสัยเหมือนกันว่าลูกเอาเงินเอาทองมากมายมาจากไหน
แต่โดยพฤติกรรมแล้วตัวเธอเองไม่สามารถสอบถาม
หรือว่าพูดคุยอะไรกับลูกสาวได้
ทีมข่าวของเราก็ยังพยายามสอบถามเรื่องที่แม่ของแม่มณีเนี่ย
มีการโอนเงินในช่วงเวลาที่ลูกสาวถูกออกหมายจับ
แม่ของแม่มณีบอกว่าลูกสาวเป็นคนเอาโทรศัพท์ของเธอ
โอนเงินทั้งหมดไปจัดการไปทำธุระไปอะไรต่างนานาให้นะครับ
ฟังเสียงแม่ของแม่มณีในขณะที่ยังพูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าว
แล้วก็พูดคุยกับทางผู้การจังหวัดและตำรวจได้นะครับ
ได้ร่วมกับลูกสาวทำพฤติกรรมโอนโอนเงินไหมฮะ

แล้วที่ผ่านมาแม่เอาเงินจากไหนที่โอนให้คนอื่นหลายแสนหลายล้านอย่างนี้ให้แม่
ก็คือว่าเขาให้แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระ
แม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก
แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว ก็ต้องแล้วแต่

แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูกแม่ก็พูดไม่ได้
ใจเย็นนะฮะอย่างนี้นะครับ การโอนเงินออกไปอันนี้เขาสั่งเองหรือว่าคุณแม่โอนเองอะคะ
เขาสั่งเขาเอาไปโอนเองค่ะเขาเอาโทรศัพท์แม่ไป

แสดงว่าแม่อยู่กับเขาในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบ
แม่ไม่ขอให้ปากคำ นะครับ
แต่แม่บอกว่าก็ลูกจะเอาเงินไปทำธุระแม่เลยยอมช่วยเหลือ
หมายถึงว่าไปเปิดบัญชีนะแม่ไม่เกี่ยวด้วยแม่พูดแบบนี้
ก่อนหน้านี้คือแม่แล้วก็เครือข่ายหอบเงินสดคืน
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว สิบเอ็ด ล้าน
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับผู้การจังหวัด
สักพักเอาตัวไปขึ้นรถนั่นแหละฮะเป็นช่วงที่เป็นลมล้มพับหมดสติไป
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
คุณหมอวิเชียนรุ่งนิติธรรมรองภูมิในการโรงพยาบาล
ก็เปิดเผยนะครับว่าตัวแม่ของแม่มณี
เป็นผู้ป่วยที่มีความดันสูงถึง
หมอต้องเร่งเข้าช่วยเหลือโดยฉีดยานอนหลับ
เพื่อให้ได้พักผ่อนก่อนไม่งั้นความดันขึ้นสูงเหลือเกินนะครับ
แล้วก็ผู้ป่วยมีความเครียดและต้องนอนพักเพื่อสังเกตอาการก่อนนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี

ตำรวจก็ทำควบคู่กับเรื่องของมนุษยธรรม
ในเมื่อผู้ต้องหาไม่สบายเราก็ต้องช่วยกันรักษาให้ปลอดภัยที่สุด
สำหรับตัวผู้ต้องหาบรายนี้คือแม่ของแม่มณีนะครับ
ถือว่าเป็นรายสำคัญที่สุดนะคุณ
เพราะเป็นเส้นทางทางการเงินของเครือข่ายแม่มณีเลย
ที่เป็นส่วนของการยักย้ายถ่ายโอนไปสู่คนอื่น
ส่วนกรณีที่แม่ของแม่มณีเปิดเผยบอกว่า
ลูกเอาโทรศัพท์ของแม่ไปจัดการยักย้ายถ่ายโอนเอง
ตำรวจจะต้องเร่งสอบปากคำเมื่อแม่ของแม่มณี
มีอาการที่หายดีแล้วและต้องขยายผล
หาเงินที่หายไปทั้งหมดให้ได้

ทั้งมีการจับกลุ่มเครือข่ายจับกลุ่มแอดมินเพจ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งของแม่มณีที่บอกว่าตั้งคันหรือเปล่า

ตกลงคือตัวแม่มณียืนยันว่าไม่ได้ตั้งคัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีการจะเอาตัวแม่มณี

ข่าวตอนแรกออกมาไงว่าไปขอซื้อที่ตรวจคันฉุกเฉิน

ผลออกมาเนี่ยไอ้ตัวขึ้นมันขึ้นสองขีดนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานพบเรือนจำเปิดเผย

เขาเรียกว่าอะไรนั่นมันขึ้นแค่ขีดเดียว